อะไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ขอความช่วยเหลือค่ะ
คุณยายท่านหนึ่งเป็นผู้พิการด้วยนะคะอายุแปดสิบเก้าปีถูกยึดบ้านค่ะ
เพราะว่าลูกสาวเอาโฉนดที่ดินไปจำนองแต่ว่าผ่อนชำระไม่ไหว
มาอีกแล้วค่ะกรณีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะผู้สื่อข่าวได้รับการร้องทุกข์นะคะ
บอกว่ามีหญิงชรายุแปดสิบเก้าปีถูกยึดบ้านแล้วต้องย้ายออกในสิ้นเดือนนี้
โอ้โหนับไปอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ย
เอาโฉนดที่ดินไปจำนองแล้วผ่อนชำระไม่ไหว
ถูกธนาคารยึดแล้วก็บังคับคดีถูกขายท่อตลาดค่ะคุณผู้ชม
คุณยายคนนี้ล่ะค่ะนะคะนางทองจันทร์บุญศาลอายุแปดสิบเก้าปี
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปบ้านหลังนี้เลยค่ะบ้านเปลือยน้อยตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
หน้าบ้านก็พบป้ายประกาศขายที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้ค่ะ
ก็ไปพูดคุยกับคุณยายทองจันทร์ค่ะคุณยายเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้
เอาโอนโฉนดที่ดินให้ลูกสาวคนเล็กเพราะว่าก็คิดว่าเราเนี่ยอายุมากแล้วนะคะ
ทรัพย์สินให้ลูกสี่คนสามีก็ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้ว
อาศัยอยู่กับหลานชายทุกวันนี้หลานก็ไม่ได้ทำงานนะคะ
รายได้ยายตอนนี้มาจากเบี้ยคนชะลาแปดร้อยบาทเงินคนพิการด้วย
เพราะว่าแขนหักสองข้างก็ได้๑๖๐๐บาท
ซื้อข้าวกินไปเดือนต่อเดือนไม่ได้มีเงินอะไรเลยค่ะ
กยึด บาดนี้เงินบ่พอเขาก็เลยมาเอาพี่ตื้มวางสินะก็บ่มีบ่อนอยู่แล้วลูกจักสิ
มีแล้วคุณลูกไอ้กันเพิ่นนั่นกับเพิ่นก็ยื่นไปก็จะอยู่ไปจังซี่แล้ว
สิ้นเดือนนี้นะคะนอกจากเงินพิการเงินเบี้ยผลพิการ
ก็จะไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะคุณยายนะคะ

พอทราบเรื่องก็พาคุณยายไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด
ไปขอหาที่อยู่ใหม่แต่ตอนนี้คือมันอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่
ยังไม่รู้ว่าช่วงรอยต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่บ้านหลังนี้ถูกขายทอดตลาดแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคุณยายก็ต้องการความช่วยเหลือมากเลยค่ะ
ก็ขออนุญาตขึ้นบัญชีไว้ก็แล้วกันเผื่อใครอยากจะช่วยเหลือคุณยายทองจันทร์นะคะ
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสารกลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

บัญชีของนางทองจันทร์ตอนนี้ยอดบริจาคอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ
ลูกสาวจะรู้ไหม เนี่ยว่าลำบากขนาดนี้ อืม
และที่สำคัญนะกรณีแบบนี้มาถึงแบบนี้แล้ว
มีคุณผู้ชมเท่านั้นแหละครับที่จะช่วยท่านได้นะครับ